ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูความรันทศของเหตุการณ์นี้
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะแต่เป็นชาวพยาว

กำลังจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดหกคนด้วยกัน

ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงไหนเลย

จากหกเสียชีวิตไปสองบาท
เจ็บอีกสี่ครับคุณผู้ชมครับดูรถสิฮะ
เหตุเกิดบนถนนสายสามสี่ศูนย์ชัยนาฏสุพรรณบุรีนะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลวังน้ำทรัพย
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ

หมายเลขทะเบียนถอถุงคอควายสองหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานคร

แล้วก็รถตกร่องน้ำด้านหน้าพังยับนะครับ
มีคนติดอยู่ในรถหกคน
เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บสี่รายนะครับ
ส่งโรงพยาบาลศรีประจันทร์ประกอบไปด้วย
นายชูเกียรติยี่แก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี

เด็กชายกฤษดาวิระแสงอายุเจ็ดขวบน้องอาการสาหัส
นายจำนงสุบานงามอายุสามสิบหกปี
และเด็กชายสิทธิศักดิ์สุบานงามอายุสิบสามปีครับ
ขณะเดียวกันพบผู้เสียชีวิตสองรายคือนางสาววันเพ็ญจอมจอมพาฮะ
แล้วก็นางสายทองวิระแสงอายุสี่สิบเอ็ดปีเท่ากัน
ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะคือบอกว่าทั้งหมดเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะ
รู้ชัดเจนแล้วว่าป่วยโควิดสิบเก้าทั้งคัน
กำลังเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดพยาว
เพื่อจะไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนา
คาดว่าขณะเกิดเหตุคนขับหลับในฮะรถเสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทาง
ล่าสุดครับตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บทั้งสี่คน
ได้ผลว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริง
จึงสั่งการให้กู้ภัยเนี่ยที่ไปดูแลเหตุเนี่ย
พวกท่านต้องมารายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่แล้วกักตัวสิบสี่วันนะครับ
ใครที่ไปช่วยเหตุนี้นะฮะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ถูกส่งไปที่วัดเถนพลายที่อำเภอศรีประจันทร์ครับ

พระครูพิสุทธิรัตนาพร

เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลแทนญาติที่อยู่ไกล
เพราะว่าไม่สามารถมาร่วมงานได้ครับ